ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะให้ดู
เปลี่ยนอารมณ์พลิกอารมณ์กันหน่อย
คุณผู้ชมชอบไหมคุณสองคนเคยฟังไหม
ยิ่งถ้าเป็นเพลงบัวลอยแล้วก็โอ้โหยิ่งมันกันไปใหญ่

ลีลาของพี่คนนี้ที่ลีดกีต้าเป็นจังหวะเพลงบัวลอย
ไอ้เพื่อนยากเอาไปลองดูกันลองฟังกันครับ

ปุ่มพังแล้วครับปุ่มพังแล้วครับ
ยอดนี่ลูกข้างหลังร้องไห้แล้วนะ

บัวลอยไอ้เพื่อนยากทำไมจากค่าเร็วเกินไป
แบบนี้นะครับพี่แอดมาฟังนี่
น่าจะได้ไอเดียนะถ้าลีดกีต้าแบบนี้
เชื่อเลยครับว่าไม่มีเวทีไหนที่มีวัยรุ่นตีกันแน่นอน
ถูกต้องเพราะเป็นกีต้าเด็กเล่น

ไม่เคยรู้ว่ากีต้าของเด็กสามารถลิดได้ขนาดนี้
สุดยอดจริงมันก็ผมคุยกับน้องใบตอ

คือไอ้กีต้าแบบนี้มันเป็นของเด็กเล่นก็จริง
แต่ว่ามันมีโน้ตมีโน้ตที่เป็นโดเลมีฟาซอนลาซิโดเหมือนกัน

เพียงแค่ว่าเสียงของมันอาจจะดูหน่อมแน้ม
คุณควรจะซื้อกีต้าตัวนี้ให้ลูกคุณเล่น
ดีค่ะเป็นไอเดียที่ดีมากคุณชนะ

งั้นผมคิดใหม่ทำใหม่ผมไม่น่าคิดเลย
เอาเป็นว่าลืมสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่
ไม่ได้ดิฉันเป็นคนจดจำ
คนจำได้ทุกคำพูดโดยเฉพาะ คุณนะ คะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ดี ค่ะ งั้นงั้น ผมฝากไอเดียนี้ไป ให้กับคุณสามีอันเป็น ที่รักยิ่งของ คุณนิวนาวนะครับ ถ้าได้ดู คลิปนี้แล้วแล้วก็รีบไปซื้อกีตาร์ตัวนี้ให้ลูกของคุณเล่นโดยทันที ค่ะ ดีเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องสเกลจะเล่นกีตาร์ของคุณพ่อเอง แล้วจะเอากีตาร์ตีพื้

ว่าไอเดียเขาสุดยอดจริงกับกีต้าเด็กเล่น
เอามาเล่นแบบจริงจังให้เป็นเพลงที่เป็นเพลงฮิตเพลงฮอตอย่างบัวลอยของคาราบาล
ของคาราบาลก็คือไม่ได้เล่นง่ายด้วยนะ

แล้วก็กีต้าเนี่ยเป็นกีต้าเด็กที่มีโน้ตแค่ไม่กี่ตัว

คุณไม่รู้หรอกว่าพี่เขาใช้กีต้าอะไรเล่นหรือเล่นเครื่องดนตรีอะไร
นั่นสิคุณโอ้โหสุดยอดจริงเลยนะคะ